อยากให้คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งไปงานนี้กันเลย

งานพรุ่งนี้มีงานใหญ่ที่จังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่ามีการโปรยทานส่วนลูกไข่นะครับ
หนึ่งร้อยลูก ลูกละร้อยบาท เป็นเงินล้านบาทเลยทีเดียว งานบวชครับคุณผู้ชมครับครับ ฮะ ครับ
ผมว่าผมว่าผมเสร็จงานนี้ผมต้องไปเตรียมตัวเพื่อจะไปราชบุรี
นี่เงินเป็นล้านนะครับเนี่ยเงินแบบนี้แหละครับสดนะครับ

นี่คือสังคมออนไลน์ฮือฮามากเพราะว่าเขาจะมีงานบวชลูกชาย

นี่ครับเป็นการโปรยทานครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น
แล้วเขาก็เอาเงินใส่ในไข่พลาสติกนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่นะครับใช่แล้วนะครับ
ล้านหนึ่งแปลว่าเขาต้องใส่หมื่นลูกสิพี่

ลูกละร้อยหมื่นลูกใช่ไหม เออใช่ใช่

อันนี้คือหลังจากเฟซบุ๊คของนายสมชายกมลพันทิพย์นะครับ
โพสต์ข้อความบรรยายระบุแล้วก็รายละเอียดว่า
เตรียมให้พนักงานพร้อมพับเงินใส่ลูกไข่จำนวนหนึ่งหมื่นลูก
พร้อมเงินโปรยทานหนึ่งล้านบาทในงานบวชลูกชายตัวเอง
ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่วัดโพธารามจังหวัดราชบุรี
ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ
นี่แหละฮะโดยในภาพจะเห็น
ภาพว่าพนักงานกำลังนั่งพับเงินใส่ลูกไข่ทั้งหนึ่งหมื่นลูกนะครับ

โดยแต่ละลูกใส่เงินสดเป็นแบงค์ร้อยลูกละหนึ่งร้อยบาท
เพื่อโปรยทานให้กับคนที่มาร่วมงานบวชครั้งนี้

ก็มีผู้คนสนใจมากมายอย่างล้นหลาม
พร้อมทั้งชวนกันไปร่วมงานบวชในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ทันทีครับ
ไปถามนายสมชายกระมวลพันทิพย์เจ้าของโพสต์
เพื่อว่าเป็นรายละเอียดนะครับ
แล้วก็เจ้าของโพสต์ก็เปิดเผยกับทีมข่าวแล้วครับว่า

และต้องการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร
อีกทั้งอยากให้ได้บุญจากการบวชในครั้งนี้
จึงเตรียมเงินหนึ่งล้านบาทเพื่อให้กับผู้มาร่วมงาน
ซึ่งตอนแรกไม่คิดว่าจะมีผู้สนใจมากมายขนาดนี้นะครับ

เหรอพี่ โอ้ถ้าอย่างนั้นไม่ถึงบางคนเอาร่มไปรองรับ

เอารถเคนนะครับสามคัน
ไว้คอยวัดรถเครนใหญ่ขนาดไหนครับ

อีกทั้งยังเตรียมเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกสองร้อยกว่าคน

ซึ่งหากเกิดความวุ่นวายขึ้นก็จะยุติการโปรยทานทันที

เพื่อให้ทุกคนทุกคนได้รับบุญกันทั่วถึง

ไม่งั้นถ้าโปรยอย่างที่บอกว่ามีคนบางคนก็กางร่ม

ก็ได้รับไข่หลายลูกหน่อยนะฮะ
บางคนก็เอากระสอบเอาถุงอะไรมารับ
เอาผ้าเนี่ยเอาผ้าขาวม้าพี่แบบนี้มากาง

แต่ทีนี้เจ้าภาพเขาอยากแจกให้ทั่วถึงนะ
ก็อาจจะต้องแจกทีละคนทีละคนทีละลูกทีละฟองไปเลย

คุณสมชายไม่ใช่แจกครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ
ครั้งแรกนะครับเขาเคยบริจาค
ครั้งก่อนหน้านี้ก็คือเปิดบ้านที่ราชบุรีแจก
ให้กับชาวบ้านในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา

เพื่อทดแทนแผ่นดินที่ทำให้ต่อสู้กับอุปสรรคนะครับ

คือเจอปัญหามากมายจนร่ำรวยในวันนี้
แหมสาธุขออนุโมทนาสาธุนะครับ ทิศเป้ไม่ได้ไปงานบวช
ก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ
เราทั้งสามท่านนะครับเอาผลบุญนะครับ
นำเสนอข่าวสารแบบนี้ให้ท่านรวยนะครับ
แล้วก็ข่าวเช้าไทยรัฐก็ดังด้วยครับ ครับ